ปกติแล้วรายเดอร์ทำหน้าที่ส่งอาหารส่งของถูกไหมคะ
แต่รายเดอร์คนนี้ค่ะโอ้โหรับศึกหนักเลย
เพราะอยู่ต้องมาเป็นกรรมการชั่วคราว
แยกพี่ๆรปภสามคนที่ทะเลาะกันถึงขั้นเอามีดไล่ฟันกันค่ะ
ก็มาส่งข้าวดีไงต้องมาเป็นกรรมการพี่เขาตีกันเฉยเลย

รายเดอร์คนนี้จริงนะคะเพราะว่ากลัวก็กลัว
แต่เขาก็พยายามห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่รอปภกลุ่มนี้เขาทะเลาะกันค่ะ
คือรายเดอร์คนนี้เนี่ยกำลังจะไปส่งของที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านเจริญกรุง
ไปถึงปุ๊บเป็นจังหวะรอปภตีกันพอดีเลยค่ะ
รอปภใส่ชุดอยู่ใช่ไหมคะคนทางขวาเสื้อเชิดขาว
จริงคนนี้ก็เป็นรอปภเหมือนกันกำลังทะเลาะกันเลยเนี่ย
ผลักกันเถียงกันชี้หน้าด่ากัน
พี่น้องรายเดอร์เนี่ยเขาก็ลงไปบอกพี่ใจเย็นใจเย็นก่อนมีอะไรค่อยคุยกันนะ
แต่สองคนเหมือนไม่ได้ยินนะคะเหมือนหูอื้อไปแล้วอะ
ยังคงชี้หน้าด่ากระทอกันต่อนะคะ
แล้วมีจังหวะหนึ่งรบพอปรีเข้าไปทำร้ายคนใส่เสื้อเชิดขาว
แล้วทีนี้อยู่มีชายเสื้อสีขาวอีกคนนึงวิ่งมาร่วมวงด้วยเฉยเลยค่ะ
แล้วปรากฏว่าชายเสื้อขาวคนนั้นน่ะวิ่งเข้าไปในป้อมยาม
คว้ามีดออกมาแล้วจะไล่ฟันคนใส่เชิดขาว

นี่แล้วก็คว้ามีดออกมาจะไปวิ่งไล่ฟันกันนะคะ
เราไปคุยกับรอปภที่อยู่หน้าป้อมเขาบอกว่า
สามคนนี้เป็นรอปภที่ทำงานอยู่ที่นี่ที่เดียวกันหมดนั่นแหละ
คนที่ใส่ชุดเครื่องแบบเนี่ยชื่อในตุ้มเป็นหัวหน้ารอปภ.
คนที่ใส่เสื้อสีขาวที่ไปเอามีดมาไล่ฟันเขาเนี่ยชื่อในอ้วน
ส่วนคนที่ใส่ชุดเชิดสีขาวเนี่ยที่ถูกฟันคือในพร
สามคนที่ทำงานอยู่ที่นี่เรื่องเป็นแบบนี้
ในตุ้มคนใส่เครื่องแบบที่เป็นหัวหน้ารอปภ.
ทวงเงินในพรที่ใส่เชิดขาวในพรยืมเงินไปหกพัน
แต่นายพรบ่ายเบียงไม่ยอมคืนให้บอกว่าเป็นเงินที่เบิกจากบริษัท
แล้วก็เลยไม่ยอมคืนก็เลยมีปากเสียงชกต่อยกัน
ที่เพื่อนร่วมงานอีกคนนึงก็คือในอ้วนนะคะ
เคยมีเรื่องกันกับนายพรมาก่อนอยู่แล้วด้วยก็เลยวิ่งไปคว้ามีดจะมาไล่ฟัน
นักข่าวก็พยายามที่จะไปหาในอ้วนที่เป็นรอปภที่ไปคว้ามีดออกมานะคะ
ก็เจอเขาก็ยอมรับว่าเขาทำจริงแต่ตอนนั้นเขาโกรธมาก
ที่อีกฝ่ายบ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนเงินทั้งที่ก็มีพยานรู้เห็น
โมโหจัดเลยก็เลยคว้ามีดออกมาเคลียร์ปัญหา
ใจไม่ได้ตั้งใจจะฟันจริงแต่ว่ามันก็โดนไปแล้ว
สรุปแล้วหลังเกิดเหตุโดนไล่ออกทั้งสามคนเลยนะคะ
เราได้คุยกับคุณวัยวิทย์ค่ะหนุ่มรายเดอร์
เขาบอกว่าคือผมไปส่งของตามปกติ
แล้วก็ตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลย
รอปภทะเลาะกันต่อหน้าทะเลาะกันตรงหน้า
ถึงขั้นถือมีดไล่ฟันกันตอนแรกที่ไม่มีอาวุธ
ผมก็ยังใจดีสู้เสือนะก็บอกพี่ใจเย็นค่อยคุยกัน
ก็เข้าไปห้ามแต่พอวิ่งถือมีดออกมาเท่านั้นแหละ
ผมถอยเลยเพราะว่ามันเริ่มรุนแรงแล้ว
เอาจริงหลายปัญหาเนี่ยอยากให้คุยกันแก้ไขกันมากกว่า
หนุ่มรายเดอร์เขาฝากบอกมานะแถมอีกอย่างหนึ่งอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ด้วย
แต่ก็อย่างที่เห็นนะคะสามคนนี้โดนไล่ออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ